เอาคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำหมอแสงได้หมอแสงจะเป็นคุณหมอแผนแบบโบราณ
ที่เอาสมุนไพรไปแจกคนก็จะไปต่อแถวเอาไปขอรับยามา
เขาบอกว่าแจกยารักษาโรคมะเร็งก็มีหลายคนที่แบบไปรอ
เขาจะแจกประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม ครั้ง

หลายคนก็เชื่อบางคนก็บอกว่ากินแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้น
แต่ว่ามีกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าแหม
คนไปขอยาหมอแสงเยอะทำให้ประชาชนเข้าไม่ถึงยาสมุนไพรของหมอแสง
ก็เลยทำขึ้นมาแจกเองซะเลย
คือเป็นอีกกลุ่มนึงที่ไม่ใช่กลุ่มนึงแต่ไม่ใช่เจ้าเดียวกับหมอแสงนะ

แต่ด้วยความปรารถนาดีว่าอยากจะให้ประชาชนเข้าถึงสมุนไพร
ก็เลยแจกฟรีแบบนี้โอ้ยคนก็ไปเต็มไปหมดเลยแหละคุณผู้ชมนะฮะ
ทุกต้นเดือนทุกต้นเดือนนะฮะผู้ป่วยโรคมะเร็งจะเดินทางไปรับยาสมุนไพร
รักษาโรคมะเร็งที่บ้านนายแสงชัยแหเลิศตระกูลเป็นประจำ
โดยจะแจกให้กับผู้ป่วยคนละหนึ่งชุดใช่ไหมหนึ่งชุดก็จะมีสิบเมตร
ส่วนผู้ที่ต้องการเพิ่มสามารถไปซื้อได้ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาในราคาชุดหนึ่งเนี่ยสิบสองเมตรนะฮะ
ชุดหนึ่งขาย สองพันเก้าร้อย เดี๋ยวนะ
ตอนนี้นะมีกลุ่มจิตอาสาเห็นว่า
ผู้ป่วยส่วนใหญ่เริ่มเข้าไม่ถึงยาสมุนไพรของหมอแสงแล้ว
เริ่มถึงรวมไปถึงผู้ป่วยที่ไม่มีกำลังเงินพอ
จะไปซื้อไอ้เนี่ยสองพันเก้าเนี่ยนะฮะ

รวมกันลงทุนซื้อสมุนไพร

และบริษัทเนี้ยไปทำอีกเจ้าหนึ่ง แต่มีกลุ่มจิตอาสาบอกว่าอ้าวเนี่ย อีกเจ้าหนึ่ง
คนเข้าไม่ถึงหมอแสงแล้วคนก็ไม่มีเงินไปซื้อ

ทำเองซะเลยลงทุนซื้อสมุนไพรมา

แล้วก็ไปแจกให้กับประชาชนฟรี

จากนั้นกลุ่มจิตอาสาพร้อมกับทีมงานก็นำสมุนไพรไปที่วัดสง่างาม
แจกให้กับผู้ป่วยที่วัดบางครางฟรี
ปรากฏว่าโอ้โหนี่ผู้ป่วยไปยืนรอเยอะเหมือนกัน
เพื่อไปรอรับยาสมุนไพรที่วัดสง่างามเป็นจำนวนมาก
ครับนะฮะเรื่องนี้เนี่ยนายแสงชัยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยสูตรยารักษาโรคมะเร็งเนี่ย
มีการถ่ายทอดเฉพาะคนในครอบครัวของคุณหมอแสงชัยนะ
แล้วยืนยันว่าจะแจกยานี้ให้กับผู้ป่วยต่อไป
ทั้งนี้นะฮะหลังจากได้รับความสนใจจากผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น
ทางกลุ่มจิตอาสาตัดสินใจเลย
กำหนดจะแจกสมุนไพรให้กับผู้ป่วยทุกวันอีกครั้งสิบเก้ามกราคม
แต่ว่าต้องเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรี
ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มกราคม
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปรับยาตามวันเวลาที่บอกก็คือวันที่สิบเก้า
คือมันก็เป็นสองทางนะคะแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกเนาะ
เพราะว่าคือสมุนไพรเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจจริง
เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านมาแต่โบร่ำโบราณ

แล้วก็มีจิตอาสาที่อยากจะมาช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย